ก็สิ้นเดือนแล้วเราก็อยากจะได้ที่ยึดเหนียวจิตใจ
ขอโชคขอลาบกันหน่อยไปที่แรกที่วัดสว่างอารมณ์กันเลย
ต้องไปที่นี่สิเพราะว่าหลายคนรอคอยจ้า
ที่วัดสว่างอารมณ์แค่แถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
บอกเลยว่าติดท็อปทรีติดหนึ่งในสามนะคะ
ในที่ที่มีเหล่าสาธุชนมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ

โดยเฉพาะที่นี่แหละค่ะสาลาพระราหูแปดทิศ
สถานที่ประดิษฐานพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา
ถือว่าเป็นด่านแรกที่ต้องมากราบไหว้ก่อนเลย
กราบไหว้แล้วก็มาเสี่ยงเซียมซีมีการล้วงไข่ในหายทองคำ
แล้วก็นี่ค่ะหมุนลูกแก้วสารพัดนึก
ทำทุกอย่างเพื่อลุ้นโชคเพื่อขอพรกันไป
ทำให้สาราแห่งนี้บรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวนะคะ ครับ
ยังมีอีกหลายจุดมากที่ก็คึกคืนไม่แพ้กัน
อย่างที่สาราของตาทองนิ้วราย
หลายคนพูดเลยว่าถ้ามาที่วัดสว่างอารมณ์ไม่มากราบไหว้ตาทองเนี่ย
ถือว่ามาไม่ถึงนะ โอ้ฮอตฮิตอย่างกับดาราเลยล่ะค่ะ พอมาถึงที่นี่ ก็จริง ครับ
หลายคนก็จะเข้ามากราบไหว้รูปเนื้อรูปตัวของตาทอง
แล้วที่สำคัญก็จะต้องไปที่อ่างน้ำมนต์นี่ดูด้วยตาไม่พอบางคนยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปด้วย
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานาแล้วแต่จินตนาการ
และสิ่งที่อยู่คู่กับตาทองนิ้วรายอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ล้วงไข่ในคล่องเนี่ยจ้าแม่นไม่แม่นก็ไม่รู้นะนะ
แต่บอกได้คำเดียวว่าเซียมซีของตาทองนั้นไม่เคยว่างเลยค่ะ
รอกันรอล้วงรอเขย่ากันตลอดเวลา
ซึ่งคนที่เขามาไหว้ที่นี่ถ้าเขาโชคดีเขาก็จะอาจจะมาแก้บน

ส่วนใหญ่มาแก้บนเป็นทองก็มี
ผมบอกแบบนี้แล้วกันเรื่องความเชื่อก็ว่ากันไป
แต่ยังไงซะถ้าไปที่วัดแห่งนี้แล้วพกพาไปด้วยเจลแอลกอฮอลล้างมือหรือไม่ก็สเปรย์
หน้ากากอนามัยด้วยอันนี้ต้องพกพาไปทุกที่